ทีมข่าวไทยรัฐทีวีได้มีโอกาสไปสัมภาษณ์นะคะคุณพินโยนิโรธนะคะซึ่งเป็นนายกสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดนครสวรรค์
ซึ่งคุณพินโยก็ได้พูดถึงเรื่องราวเกี่ยวกับวันกีฬาแห่งชาติ
รวมทั้งการเป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาวงการกีฬาไทยนะคะ

พี่น้องประชาชนทุกท่านเนี่ยคงจำกันได้นะอายุราวๆผมเนี่ย
ว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยนะครับ
ได้ทรงเป็นหนึ่งในทัพของนักกีฬาไทย
ที่เข้าร่วมแข่งขันในกีฬาเซฟเกมเนี่ยนะครับ

ซึ่งเราคิดว่าในวันที่ สิบหก เป็นวันปิด การแข่งขันของของกีฬาเนี่ย
แล้วก็พระองค์ได้ชนะเลิศ กีฬาประเภทเรือใบ นะฮะ
ผมยังจำได้ในสมัยนั้นเนี่ย
ได้ดูจากทีวีได้มีการมอบเหรียญโดยสมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินีนาถ
นะครับ ผมมอบ เหรียญถวายเหรียญให้แก่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ย
ทำให้คนไทยทั้งประเทศมีความปลาบปลื้ม
ปิติอย่างยิ่งเลยที่พระองค์เนี่ยมีความปรีชาสามารถในด้านของกีฬานะฮะ
และทำให้วันนั้นเป็นวันสำคัญในวงการกีฬาไทย
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยได้ทรงตรัสไว้ว่า
กีฬาเนี่ย เป็นอุปกรณ์การสอน
ซึ่งมีความสำคัญมากในเรื่องของที่จะนำไป พัฒนาเยาวชนเด็ก
เนี่ยนะครับให้รู้จักการอดทนอดกลั้น
แล้วก็มีระเบียบวินัยเนี่ยนะครับรู้กฎกติกาของการแข่งขัน
ซึ่งซึ่งเป็นส่วนที่สำคัญสำหรับที่การพัฒนาคนของชาติไทยเนี่ย
ให้รู้จักระบบระเบียบและกติกาต่างๆ
ถ้าเรียนรู้นะครับให้มีความอดทนแล้วเนี่ย
จะเป็นการพัฒนาให้ศักยภาพของเยาวชนพวกนี้
เป็นคนดีของชาติในอนาคต
โดยมีคนที่มีระเบียบมีความสามัคคีรู้จักแพ้รู้จักชนะ
ก็ขอฝากไปถึงพี่น้องชาวกีฬาทุกท่านเลยครับว่า
ขอให้ท่านระลึกถึงไว้นะครับ
ว่าวันนี้เป็นวันสำคัญหนึ่งของประเทศชาติไทยครับ
ที่ จะเป็นวันที่ทำให้วงการกีฬาไทยจะยั่งยืนต่อไปเนี่ยนะครับ
ให้นึกถึงวันกีฬาแห่งชาติที่ไว้
เพื่อจะพัฒนากีฬาให้ก้าวหน้าต่อไปในอนาคตนะครับ